ไปดูความสนุกของการแข่งขันคลานเด็กทารก
หนึ่งนาทีมีเฮ สนับสนุนโดย ยาดมตรา
โป๊ยเซียน Go! And they're off! Oh no. Wait a minute.

ขอพาไปดูภาพน่ารักของการแข่งขันคลานเร็วที่สุด
เจสเร็วเร็ว
ที่รุ่นใหญ่เขาแข่งยัดห่วงกันอย่างเมามัน

ก็เลยมีการจัดแข่งขันเด็กคลานฆ่าเวลาซะงั้นน่ะ
งานนี้ลุ้นกันตัวเกร็งแล้วครับ
เพราะเจ้าหนูวัยใสแต่ละคน
เล่นแข่งกันร้องไห้มากกว่าแข่งกันคลาน
สุดท้ายเจ้าหนูน้อยคนนี้
ที่เล่นร้องตั้งแต่ยังไม่เริ่ม

ที่รอแจกลูกอมหลังเส้นชัย
โอ้โห งานนี้ลุ้นเหนื่อยแทบแย่
และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ